รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนก็ได้กล่าวย้ำถึงความร่วมมือกับประเทศไทย
ขณะที่เดินทางเยือนไทยอย่างเป็นทางการนะครับโดยเฉพาะการก่อสร้างรถไฟไทยจีน
ที่จะมีส่วนช่วยไทยขยายตลาด แล้วก็เป็นศูนย์กลางการเชื่อมต่อในภูมิภาค
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ย้ำว่าจะกระชับ
ความร่วมมือกับจีนอย่างรอบด้าน เพื่อผลประโยชน์ร่วมกันโดยในวันนี้นายหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศจีนนะครับได้เดินทางเข้าเยี่ยมคารวะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี โดยพลโทวีรชนสุคนธปฏิภาค รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
เปิดเผยว่านายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวขอบคุณจีนที่ได้มอบหมายให้ผู้แทนรัฐบาลจีน
เดินทางไปสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงปักกิ่ง
เพื่อถวายความอาลัยต่อการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และมอบหมายให้ผู้แทนพิเศษของประธานาธิบดีจีน เดินทางมาไทยเพื่อถวายบังคมพระบรมศพ พลเอกประยุทธ์ยังยังยังย้ำด้วยนะครับว่าไทยมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีกับจีน และพร้อมกระชับความร่วมมือทางหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์ที่รอบด้าน
รวมทั้งขับเคลื่อนความร่วมมือในด้านต่างให้มีความคืบหน้าเป็นรูปธรรม

โดยที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีก็ได้มีโอกาสพบกับผู้นำและผู้บริหารระดับสูงของจีนหลายท่าน
ทำให้ได้รับทราบข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากมาย
โดยเฉพาะเรื่องการปฏิรูปประเทศและแนวทางการพัฒนาของจีน
ซึ่งสามารถนำมาปรับใช้กับไทย
รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนยังได้หารือกับนายดอนปรมัตวินัย

ที่ทั้งสองจะออกมาแถลงข่าวร่วมกัน
ซึ่งรัฐมนตรีต่างประเทศจีนก็ได้ย้ำถึงโครงการก่อสร้างรถไฟไทยจีน
ที่จะส่งผลให้ไทยเป็นศูนย์กลางการเชื่อมต่อในระดับภูมิภาค 一是要加强中泰的铁路合作，争取早日开工。